มาดูเรื่องราวบนท้องถนนกันหน่อยนะคะปาดกันไปปาดกันมาลงเอยลงเอย
แบบนี้ค่ะทะเลาะกันนะคะสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บทั้งสองฝ่าย
อีกฝ่ายหนึ่งถูกแทงอีกฝ่ายหนึ่งถูกทุบนะคะ
มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม
ฝั่งหนึ่งเป็นกระบะฝั่งหนึ่งเป็นเก่งนะคะคือเรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่ารถเก๋งเนี่ยลักษณะคือเหมือนเมาอะ
ขับสายไปสายมาปาดหน้ามาหลายคันแล้วนะแล้วมาปาดหน้าคนขับรถกระบะคันนี้
คันที่เป็นคู่กรณีเนี่ยรถกระบะเขาก็ไม่ยอมสิเขาลดกระจกเลยแล้วถามจะปาด
ทำไมทางมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปขับเท่านั้นแหละค่ะ
คนขับเก๋งวีออสไม่พอใจปาดเลยแล้วก็จอดนะคะต่างฝ่ายต่างจอดแล้วก็ลงมาสุดท้าย
คนขับกระบะถูกจ้วงแทงแบบนี้ค่ะคนขับเก๋งก็ถูกทุบไปหลายทีเหมือนกันนะฮะ
ใช้เหล็กขูดชาร์ปคนขับรถกระบะใช้เหล็กขูดชาร์ปเนี่ยทุบคนขับเก๋งนะฮะ
แล้วเนี่ยค่ะสุดท้ายใครเดือดร้อนชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนกู้ภัยเขาก็เดือดร้อนนะคะ
ต้องมาช่วยประถมพยาบาลแบบนี้แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือซอยมังกรนาคดีนะคะ อยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้านเด่นชัยพลัสตำบลแพรกษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ
มูลนิธิกู้ภัยเนี่ยต้องช่วยปฐมพยาบาลคนเจ็บคนขับรถกระบะชื่อว่านายสิทธิพรปานดวงค่ะ
ได้รับบาดเจ็บถูกแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายนอนหมดแรงอยู่ที่เบาะคนขับแบบนี้คุณเห็นไหมบนรถกระบะค่ะ
ห่างไปอีกนิดไปพบรถเก๋งวีออสสีขาวค่ะนะฮะจอดอยู่ในสภาพกระจกมองข้างเนี่ยหัก
แล้วก็ใกล้กับเนี่ยรถเก๋งวีออสสีขาวคันนี้ใกล้กับรถเก๋งไปพบเหล็กขูดชาร์ปตกอยู่ข้างรถนะคะ
ส่วนคนขับรถเนี่ยคนขับรถเก๋งก็เป็นมือแทงเนี่ยนะคะชื่อว่านายอนุชาเอกมณีไพศาลนอนบาดเจ็บแขน ก็มีรอยถูกทุบที่หัวค่ะก็มีรอยถูกทุบตีนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลคนเจ็บแล้วก็ต้องรีบนำตัวทั้งสองฝ่ายเนี่ยส่งโรงพยาบาลนะคะทีมข่าวของเราเนี่ยก็อยากรู้นะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ก็เลยไปสอบถามเรื่องราวจากน้องแบงค์น้องอายุสิบสามปีเป็นลูกชายของนายสิทธิพรคนขับรถกระบะเนี่ยคนเจ็บเนี่ยนะคะ
เล่าให้เราฟังบอกว่าต้นเหตุเนี่ยเกิดจากการที่คนขับรถเก๋งวีออสน่ะเขาขับรถมาลักษณะคือสายไปสายมาเหมือนคนเมาอะค่ะ
ขับปาดหน้ารถคันอื่นมาหลายต่อหลายคันแล้วก็มาขับรถปาดหน้ารถกระบะของพ่อก็คือคุณสิทธิพรคนเจ็บนะฮะ
ทีนี้พ่อทำไงก็เลยเปิดกระจกแล้วตะโกนถามไปบอกเฮ้ยมาปาดหน้าทำไมทางมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปขับ
หลังจากนั้น เกิดเหตุการณ์ปาดกันอีกค่ะปาดกันไปปาดกันมาจนกระทั่งคนขับเก๋งวีออสบอกรถกระบะบอกให้จอดจอดจอด
นายสิทธิพรคนเจ็บคนขับรถกระบะเขาก็เลยจอดตามค่ะตามที่คนขับเก๋งวีออสบอกนะแล้วก็ลงกันไปเคลียร์ไม่รู้เคลียร์กันอีท่าไหนนะคะ
ก็ลงไปเป็นเพื่อนพ่อด้วยอนุชาคนขับรถเก๋งวีออสค่ะเร่งเครื่องจะชนทั้งคู่อันนี้ลูกชายของคนขับรถกระบะบอกนะฮะ
จนกระทั่งพ่อลูกเนี่ยเขาต้องกระโดดหนีก่อนที่นายอนุชาจะเปิดประตูลงมาพร้อมกับเหล็กขูดชับในมือ
อนุชาเขาก็เลยจ้วงแทงใช้เหล็กขูดชาร์ปจ้วงแทงทั้งคู่นายสิทธิพรโดนแทงเข้าที่หน้าอกส่วนนายแบงค์ลูกชายของนายสิทธิพรหลบได้ทันนะคะสุดท้ายแล้วชาวบ้านเข้ามาเป็นกรรมการกลางค่ะช่วยกันห้ามแล้วรีบโทรแจ้งตำรวจนะคะเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครเพราะทั้งคู่
ก็เจ็บทั้งคู่เดี๋ยวต้องรอให้ทั้งคู่เนี่ยรักษาตัวก่อนแล้วก็ต้องมีการเรียกมาสอบปากคำดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอะใจเย็นได้ใจเย็นเบาได้เบานะคะปล่อยๆกันไปไม่งั้นแล้วเสียเวลาเสียความรู้สึกแล้วก็เสียสุขภาพแบบนี้นะ ค่ะ ครับครับ